เป็นยังไงล่ะปุ้ยดอม
ยืนยันแล้วอีกรายหนึ่ง

สทยันคนไทยรายแรกติดเชื้อฝีดาดลิง

อย่าตื่นตระหนกแต่ต้องตระหนัก
เพราะว่าคนคนนี้ต่างประเทศไม่เคยไป

แต่เขาเคยมีประวัติการมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายด้วยกัน

การระบาดของโรคโควิดสิบเก้ายังไม่สั่งซา

มีประวัติมีเพศสัมพันธ์กับชายชาวต่างชาติ

กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผย
ว่าพบผู้ป่วยฝีดาดลิงคนที่๒
จากโรงพยาบาลวัชิระพยาบาลกรุงเทพมหานคร
ผู้ป่วยนะครับเป็นชายอายุสี่สิบเจ็ดปี
อาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานครนี่แหละ
ไม่มีประวัติไม่เคยไม่เคยไปต่างประเทศ

แต่ว่ามีเพศสัมพันธ์กับชาวต่างชาติ

เมื่อวันที่สิบสี่กรกฎาคมที่ผ่านมา
เขาเริ่มมีไข้ปวดเมื่อยตามตัว

ซื้อยามาทาก็ไม่หายไม่ดีขึ้นฮะ
ตุ่มหนองเนี่ยเริ่มขึ้นตามตัว
แขนขาใบหน้าศีรษะ
แล้วก็ที่อวัยวะเพศมันก็บวม
อักเสบเจ็บแสบ

กรกฎาคมผลออกมา
เวลาบ่ายสองโมงของเมื่อวานนี้
ฝีดาดลิงครับฝีดาดลิงครับ

ธิบดีกรมควบคุมโรคเปิดเผยบอกว่า

ที่คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย

ภาษาไทยก็คือฝีดาดลิงนั่นแหละครับ
เมื่อพิจารณาจากผลการสอบสวนโรค

เป็นผู้ป่วยฝีดาดลิงรายที่๒

เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อ
ขณะนี้เร่งค้นหาผู้สัมผัสเสี่ยงสูง

มีครอบครัวที่อยู่ด้วยกันสิบคน

หลังจากมีผื่นก็แยกตัว

ซึ่งขณะนี้ได้ติดตามผู้สัมผัสเสี่ยงสูง

ถ้าสมมุติว่าฝีดาดลิงนี่
วันเป็นอย่างน้อยครับ ค่ะเรามาย้ำกันอีกรอบไหมคะว่า
ผู้ชายไทยที่พบเป็นคนไทยคนแรกที่ติดเชื้อฝีดาดลิงเนี่ย
อายุสี่สิบเจ็ดปีเขาไม่มีประวัติไปต่างประเทศนะคะ ใช่ฮะ
อันนี้สำคัญเลยอันนี้สำคัญมากเลย
พบประวัติมีความสัมพันธ์กับชายชาวต่างชาติแบบรักร่วมเพศ
คือแสดงว่าเชื้อเนี่ยเชื้อจากเขาเนี่ย
มันมันเขาเรียกว่าอะไรเซอร์คูเลสหรือว่าวนเวียนอยู่ในประเทศแล้ว
ใช่ค่ะถ้าเกิดไปดูไทม์ไลน์ของเขาเนี่ยนะคะ
กรกฎาคมเนี่ยอย่างที่บอกไปคือเขาเริ่มมีอาการเป็นไข้นะคะ
ปวดเมื่อยตามตัวมีตุ่มน้องขึ้นที่อวัยวะเพศ
ก็เลยไปซื้อยามาทานเองผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ค่ะ
อาการไม่ดีขึ้นตุ่มน้องเริ่มลุกลามตามแขนขาใบหน้าและศีรษะ
คุณผู้ชมแต่ต้องบอกว่าภาพที่เราเปิดอันนี้คือภาพจากต่างประเทศนะ
ไม่ใช่ตัวผู้ป่วยรายนี้นะ ครับ ค่ะเป็นแฟนภาพนะคะ
หลังจากนั้นค่ะ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพัน
ตัวเขาเองไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลวชิรพยาบาลกรุงเทพ
ในที่สุดแล้วผลตรวจออกมาพบว่าเป็นโรคฝีดาษลิงนะคะ นะคะ ครับ
อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องเรียนรู้ด้วยกัน
ที่ต้องเรียนรู้คือน่าแปลกใจว่าผู้ชายคนนี้ผู้ป่วยรายนี้นะ
อายุ สี่สิบเจ็ด ปีใช่ไหม ซึ่งเขาน่าจะปลูกฝีแล้วหรือเปล่า ใช่ไหมพี่เบิร์ต ค่ะ อ๋อใช่
ใช่ ก่อน ใช่ ค่ะ เพราะว่าคนที่เกิดก่อนสองห้าสองสาม จะผ่านการปลูกฝีมาแล้ว
คนนี้ไม่แน่ใจว่าได้ปลูกฝีหรือเปล่า ค่ะ โอ้อายุอายุเท่าผมน่ะ
ฉะนั้นแสดงว่าจริงก็ต้องน่าจะได้ผ่านการปลูกฝีดัดมาแล้วนะ
แล้วพูดถึงฝีดาดลิงเนี่ยคุณผู้ชมคือตอนนี้แบ่งเป็นสองสายพันธุ์
อาการบ่งชัดว่าติดเชื้อเนี่ยคือระยะฟักตัว เจ็ดถึงสิบสี่ วันก็จะมีไข้สูงปวดตัวปวดกล้ามเนื้อ
มีต่อมน้ำเหลืองโตทั่วร่างกายที่สำคัญอันนี้สังเกตทางกายภาพได้ชัดก็คือมีผื่นมีตุ่มหนอง
อย่างที่บอกไปผู้ชายคนนี้มีตุ่มขึ้นที่อวัยวะเพศก่อนเลย
ใช่ค่ะ แล้ว นี่แหละฮะอาการบ่งชี้ชัดเจนเลย
หน้ากากอนามัยเอาไว้ล้างมือให้บ่อย
เลี่ยงการสัมผัสพวกใบหน้าตาจมูกปาก
แล้วก็อย่าระวังแต่คนด้วยกัน

อะไรวะสัตว์กัดแทะ อ่าถูก หนูระวัง หนู ค่ะ
เลี้ยงกระลอกเลี้ยงกระต่ายระวังหน่อยก็แล้วกัน
เพราะว่าเป็นภาหะของโรคได้ใช่ไหม ใช่ฮะ
แต่ที่ยังน่าวางใจได้ยังโล่งอกได้คือ
ฝีดาดลิงเป็นแล้วหายเองได้นะคุณผู้ชมฮะ ใช่
หายจากโรคเองได้ไม่ได้ร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตคืออัตราเสียชีวิตได้ต่ำ
ใช้ระยะเวลาประมาณสัก สองถึงสี่ สัปดาห์ก็หายจากโรคได้
แล้วก็มียาต้านไวรัสในกลุ่มของฝีดาดคนและฝีดาดลิง
ที่รักษาได้นะครับ
คือถ้าเกิดว่าไปดูข้อมูลทั่วโลกตอนนี้มีทั้งหมด เจ็ดสิบหก ประเทศ
ที่มีคนในประเทศของเขาติดโรคฝีดาดลิง
แล้วก็อยากแจ้งให้คุณผู้ชมทราบแบบนี้นะคะ
ตอนนี้หลักหมื่นราย เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ของคนที่เป็นเนี่ยเป็นผู้ชายนะคะ ผู้ชาย
แล้วก็ส่วนใหญ่มีพฤติกรรมในการรักร่วมเพศ
คือลักษณะการติดมันคล้ายเอส
คุณผู้ชมจำเอสได้ไหมแต่เอสเนี่ยนะครับมันจะโอ้โหยาวเรื้อรังแต่ฝีดาษ

ยังไงก็ต้องระมัดระวังกันหน่อยก็แล้วกัน
ใช่ค่ะต้องเรียนรู้ไปด้วยกันนะ
ถ้าเกิดว่าไปดูข้อมูลตัวเลขเนี่ยก็แอบน่าตกใจเหมือนกันนะคะ
คือเราพบครั้งแรกเนี่ยน่าจะเป็นช่วงพฤษภาถูกไหม

หลักร้อยคนแต่พอช่วงนี้มาถึงช่วงนี้
จากหลักร้อยโตมาเป็นหลักหมื่นคนผู้ป่วยนะคะ
ทีนี้มันมีข้อกังวลว่ามันมีข้อมูลออกมาบอกว่า
คนที่ไปตามที่สาธารณะต่างโดยเฉพาะห้องน้ำสาธารณะ
เข้าไปต่อไปใช้ต่อกับคนที่ติดฝีดัดลิงเนี่ย

สมมุติไปนั่งบนซ่วมอย่างนี้
คำตอบคือใช่แล้วถามว่าวิธีที่จะรับมือป้องกันเนี่ยควรทำยังไงดีค่ะ
เป็นอดีตนายแพทย์ประจำโรงพยาบาลเกาะลันตาที่จังหวัดกระบี

คนที่ชอบอุจจาระนอกบ้านแล้วกันและกลัวติดฝีดาดลิงจากฝาชักโครก

จริงๆผมว่าเดี๋ยวนี้คนใช้สเปรย์แอลกอฮอล์พ่นทุกอย่างเลยนะ อ่านี่แหละ ใช่ ใช่

วิธีการป้องกันดูแลตัวเองคือเหมือนโควิดเลย

แต่ก็ติดยากกว่าโควิดนะ ติดยากกว่าโควิดนะครับ ใช่

ใส่หน้ากากอนามัยอันนี้ยังจำเป็นต้องสวมใส่นะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมมันมีการศึกษาในเคสที่ติดฝีดาดลิงนะฮะ
คุณหมอบอกว่าคือไปตรวจหาเชื้อตามสถานที่ต่างในบ้านของผู้ติดเชื้อเนี่ย
ไปพบว่าจุดที่มีไวรัสเยอะที่สุดเนี่ยคือจุดไหนรู้ไหม
ห้องน้ำ ห้องน้ำโดยเฉพาะอย่างยิ่งตรงชักโครก อ่า
ดังนั้นแล้วในทางทฤษฎีสมมุตินะคะเราไปใช้ห้องน้ำนอกบ้าน
ก็คือที่สาธารณะนั่นแหละแล้วไปนั่งอุจจาระต่อจากคนที่ติดฝีดัดลิง
คือเราไม่รู้หรอกว่าคนที่มาใช้ก่อนหน้าเรา

แล้วมันมีคำเตือนจากองค์การอนามัยโลกด้วย
ใช่แล้วครับอย่างที่พี่ปุ้ยบอกเมื่อสักครู่คือค่ะ

ยิ่งถ้ามีคู่นอนหลายคน

จากสถิติตอนนี้กลุ่มนี้มีประมาณ

ในเพจยังเขียนเตือนมาด้วยนะว่า

หรือก่อนจะมีเพศสัมพันธ์กัน
เช็คก่อนเลยดูอวัยวะเพศก่อน

เพราะว่ามันขึ้นก่อนเนี่ยที่แรกเลยคือ

มีตุ่มหรือเปล่าหรือต่อให้ยังไม่มีตุ่ม

ใช่ค่ะ นะคะ ใช้อุปกรณ์ป้องกันหน่อยนะ
อันนี้เป็นข้อมูลที่เอามาบอกกล่าวกัน

แต่ว่าท่านก็ศึกษาข้อมูลแล้วก็

มันก็อัตราการเสียชีวิตมันไม่ได้รุนแรงอะไรแบบ
แล้วก็สามารถเป็นแล้วก็หายเองได้ด้วย

คือเราไม่อยากให้เป็นอะว่างั้นเถอะครับ ค่ะ